ข่มขืนกรณีน้องกิฟต์ที่ถูกผู้ชายสี่คนหามออกมาจากผับที่จันทบุรี
แล้วก็ข่มขืนจนน้องกิ๊บเสียชีวิตอยู่ในล้ง
ลงนี้ก็เป็นของหนึ่งในผู้ต้องหา
ทีนี้เนี่ยผู้ต้องหาทั้งสี่คนเขารับสารภาพสามคน
ส่วนอีกคนนึงบอกว่าแค่ขับรถไปให้เฉยแล้วก็เป็นรถของตัวเองไม่ได้ร่วมข่มขืนด้วย
แต่ทั้งหมดนี้นะคะสารไม่อนุญาตให้ประกันตัวนะคะ
แล้วตำรวจก็บอกว่าคาดว่าจะมีการออกหมายจับเพิ่มเติมอีกสองคน
แต่ยังไม่บอกว่าเป็นใครแล้วก็เป็นข้อหาอะไรค่ะ
แล้วก็วันนี้ก็มีความคืบหน้าอย่างที่คุณภาคภูมิบอกแหละ
ว่ามีผู้หญิงสามคนที่ตำรวจนำมาแถลงข่าว
เพราะว่าเป็นผู้หญิงที่คนสงสัยว่าเกี่ยวอะไรกับคดีนี้ด้วย

ผู้หญิงที่ออกมาพูดว่าน้องกิฟต์ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ผู้หญิงที่ไปเที่ยวกับน้องกิฟต์เป็นเพื่อนน้องกิฟต์ด้วยเนี่ย
คนนี้ออกมาให้ข้อมูลเนี่ยค่ะอย่างที่เห็น

แต่ว่าเดี๋ยวไปดูความคืบหน้าในส่วนของคดีในส่วนอื่นก่อน

คือตอนนี้เนี่ยทางตำรวจเขาบอกว่า
ผู้ต้องหาทั้งสี่คนที่ควบคุมตัวไปสอบปากคำเสร็จสิ้นเรียบร้อย
ก็ฝากขังที่ศาลจังหวัดจันทบุรี
สารไม่ให้ประกันตัวนะคะ
ตอนนี้ร่างของน้องกิ๊บผู้เสียชีวิต
ยังถูกเก็บไว้ที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรี
นิติเวชผ่าพิสูจน์ตั้งแต่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาแล้ว
แต่ตอนนี้ต้องรอผลการตรวจสารเคมีในร่างกายนะคะ
คือต้องใช้เวลาอันนี้เป็นสัปดาห์กว่าจะรู้ผล
ทางครอบครัวของน้องยังไม่นำศพน้องกิฟต์ไปบำเพ็ญกุศลค่ะ
คือจะรอจนกว่าคดีจะคลี่คลาย
กว่าจะเห็นผลงานของตำรวจเป็นที่น่าพอใจนะคะ
ดังนั้นตอนนี้ทั้งสี่คนยังถูกฝากขังอยู่นะคะ
แต่ตำรวจบอกว่าคนที่ปฏิเสธเนี่ยค่ะ
ที่บอกว่าเป็นแค่คนขับรถเป็นรถของตัวเองเนี่ย
ไม่ได้ร่วมข่มขืนก็ยังไม่ปักใจเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
เดี๋ยวต้องรอดูเรื่องของพยานหลักฐานเพิ่มเติมด้วย

เพราะว่าไอ้พูดนั้นก็พูดได้ไง
ว่าผมไม่ได้ทำผมทำแบบนั้นผมทำแค่นี้เนี่ยนะครับ
เพราะกว่าจะสารภาพกันนะจริงแล้วเนี่ย
ตำรวจบอกว่าก็ไปเจอถุงยางอนามัยที่เพิ่งใช้

แล้วก็เค้นสอบจนยอมรับสารภาพไปสามคน

เขาก็อธิบายชี้แจงหมดเลยก็หลักฐานสำคัญเลยอะอ่า
ทีนี้น้องกิฟต์นะครับก็เป็นหญิงสาว
ยังอยู่ในช่วงวัยรุ่นนะครับ